ไปดูเรื่องของความเชื่อของแต่ละคนกันหน่อยนะคะ
แต่ละพื้นที่ในช่วงของวันที่จะออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้เขาก็จะเจออะไรแปลกๆกันนะคะ
อย่างที่จังหวัดเลยชาวบ้านเขาพบรอยพญานาคคู่อยู่ที่ตู้กับข้าวโอ้ก็ไปไหว้กันล่ะค่ะ

ส่วนอีกที่หนึ่งนครราชศรีมากล้วยน้ำว้าออกเครือกลางลำต้นออกมาเหมือนเป็นดอกไม้เลยคุณผู้ชมไปดูที่นี่กันก่อน

เออกล้วยเดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์หรือยังไงนะ
ชาวบ้านเขาก็ไปมุงดูต้นกล้วยน้ำว้าที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาออกเครือมากลางลำต้นนี่แหละค่ะค่ะ
มีสามหวีแต่ละหวีก็มีเก้าลูก

เจนะ เห็นไหมว่ามันมีหน้าตารูปร่างแปลกประหลาดมันไม่ได้ออกมาเหมือนที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดี
จากการที่สอบถามเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าปลูกต้นกล้วยน้ำว้าในสวนข้างบ้านประมาณ ยี่สิบ ต้น ปลูกมานาน สาม ปีแล้วนะคะ
ประมาณสักสิบวันก่อนก็ไปเดินสำรวจสวนเห็นกล้วยต้นหนึ่งนี่แหละค่ะ
มีปลีกล้วยออกอยู่กลางลำต้นก็เลยไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
ฉันมีกล้วยแปลกอยู่ในสวน
จากนั้นล่ะค่ะเพื่อนบ้านก็แห่แหนกันมาที่บ้านเพื่อขอดูเลขตามความเชื่อนะคะ
นี่ไงคุณผู้ชมเป็นของแปลกที่ไม่เคยมีมาก่อน
ลูกมาตั้งสามปีแล้วนะคะก็เพิ่งเจอแบบนี้
เอาล่ะก็ไปนั่งนับ ลูกมันว่ามีกี่ลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ครั้งแรกด้วย ค่ะ
มีทั้งหมดเท่าไหร่นะสามหวีแต่ละหวีมีเก้าลูก

เออก็ว่ากันไป อะ ดิฉันเหรอคะ

ก็มีชาวบ้านพากันไปขอเลขเด็ดขออะไรล่ะ

ฮะ ไหว้ตู้กับข้าว อะไรนะ ใช่ไหว้ตู้กับข้าวเพราะในตู้กับข้าวคุณผู้ชมเห็น รอยดำๆมี น้ำแดงด้วยในตู้กับข้าว
ก็เขาไหว้ บูชา เขาไหว้บูชา เฮ้ยแต่นั่นคือรอยอะไรนะฮะ
เขาเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคนะคะซึ่งรอยแรกเนี่ยมีความยาวกว่าสองฟุต
สังเกตอีกทีหนึ่งรอยที่สองก็มีความยาวอีกประมาณหนึ่งฟุต
ลักษณะเป็นเหมือนเมือกสีดำมีจุดมีเกล็ดด้วย เนี่ยคุณ
ดูใกล้เมื่อสักครู่มันจะคล้ายกับมีกากเพชรเลย
ใช่มีเมือกมีเกล็ดนะคะเวลาถูกไฟก็สะท้อนแสงชัดเจน
ยายบัวคำเล่าให้ฟังนะบอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนฝัน
ฝันว่าจับปลาได้สองตัวแล้วก็ปล่อยไป
หลังจากนั้นวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ก็เลยเห็นรอยพญานาคอยู่ชั้นล่างสุดของตู้กับข้าว
พอชาวบ้านทราบข่าวก็มาขอดูแล้วก็ตามธรรมเนียมนะจ๊ะ

เปิดรับเพื่อนบ้านทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะคราวนี้
ตู้กับข้าวก็ไม่ได้เก็บกับข้าวแล้วนะ
คุณสังเกตเห็นไหมเหมือนเป็นกากเพชรเลย

ต้องใช้วิจารณญาณกันอีกแล้วในการรับชมนะว่ามันคืออะไร

เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ไปหลายอย่างแล้วล่ะ
หลายตัวแล้วล่ะ ตั้งแต่ข่าวแรก หมายถึงตัวอะไรคะ?